ใกล้เลยใครที่บอกว่ารับปีใหม่มากำลังเช็คดวงเช็คราศีกันอยู่

ปีนี้ฉันทำยังไงทำยังไงคุณผู้ชมไม่ต้องกังวล
วันนี้เรามีวิธีการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะโดยเฉพาะคนที่บอกว่ากังวลใจในเรื่องของปีชงอยู่
อาจารย์วินไทยไขนามเลขศาสตร์ดวงดาวแกมาแนะนำถึงที่เลยคุณ

ปีสองห้าหกหกนี้คนที่น่าห่วงก็คือปีนักศัตรกาค่ะ
เนื่องจากว่าปีนี้ชงโดยตรงให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ
อย่าโหมงานหนักแต่ว่าไม่ต้องแบบเครียดไปหมด
ฉันชงฉันจะทำยังไงดีทางตันหรือเปล่า

อาจารย์วินไทยแนะนำบอกว่าไปเลยไปทำบุญค่ะ
โดยจำนวนบุญในการทำนะบอกว่าขอให้เพิ่มไปจากจำนวนอายุไปสักหนึ่ง
เช่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ก็เพิ่มไปอีกเป็น
อายุยี่สิบเพิ่มเป็นยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างนี้ว่าไป
ส่วนอีกสามปีนักศัตริย์ที่ชงร่วมก็คือมะเมียชวดแล้วก็เถาะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเป็นการชงร่วมที่มีแต่เรื่องดี
แต่จะยิ่งดีมากขึ้นถ้าไปทำบุญร่วมด้วยนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงอาจารย์วินไทยกันหน่อยค่ะ
คุณแค่ถ่ายชีวิตโคกระบือ ทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำ ปล่อยปลาหน้าเขียง
คุณอายุเท่าไหร่สามสิบคุณทำหนึ่งขวบปีต่อหนึ่งแพ็ค
คุณก็ทำสามสิบเอ็ดแพ็ค คุณก็ทำให้เพิ่มเติมจำนวนของคุณเข้าไป
ให้เป็นมหามงคล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณจะดีขึ้นทั้งหมด ร้อย
ปีหน้าวอกสบายแน่ถึงจะร่วมชงแต่เขาสบายแน่
หนูล่าเริงทรัพย์แน่นอนหนูก็คือชวดชวดคือมูซิกะ
ราศีนี้แล้วก็กุลอีกในสามนักศัตริย์นี้
ถ้าคุณทำตามอย่างนี้ผมบอกคุณให้คุณจะได้กลับมาทุกสองเท่าเสมอ
ความเชื่อไม่มีตัวตนแต่มีอิทธิพลต่อความสำเร็จเสมอ
จริงนะ ความเชื่อไม่มีตัวตน แต่มีอิทธิพลกับความสำเร็จ

มันอยู่ที่ใจด้วยไงตอนนี้ถ้าอะไรมั่นใจแล้วมันทำได้ดีทุกอย่างแหละ
จริงนะดิฉันว่าทุกราศีแหละเริ่มต้นปีแบบนี้
ไปทำบุญเพื่อเสริมความเป็นมงคลให้กับชีวิตของทุกคน
จะได้มีแต่เรื่องราวดีทุกราศีนะคะ